ที่อุดรธานีค่ะตำรวจไปรวบตัวผู้ชายคนหนึ่งอายุเกือบห้าสิบปีแล้วค่ะ
เมาพกปืนเถื่อนแล้ววิทยุสื่อสารอ้างบอกว่าเป็นฝ่ายข่าวมูลนิธิเบื้องสูง
ชื่อว่านายจักรีรูปเหมาะอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวจังหวัดชุมพรนี่สัญลักษณ์ของเขานะที่เอาไปแอบอ้าง
จับกลุ่มตัวได้พร้อมกับของกลางเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
กระสุนปืนลูกซองเบอร์ยี่สิบหนึ่งนัดนะคะ
ปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอกวิทยุสื่อสารสองเครื่อง
กุญแจมืออีกหนึ่งอันจับกุมได้ที่หน้าป้อมยามตำรวจชุมชนตำรวจโคกสะอาดนะคะ

เรื่องของเรื่องเนี่ยร้อยตำรวจเอกวิชัยมิตรราชเป็นรองสารวัตร
ป้องกันและปราบรามสพเมืองอุดรธานีบอกว่า
ขณะที่กำลังทำความสะอาดที่สำนักงานตำรวจชุมชนตำบลโคกสะอาดอยู่นั้น

แล้วกระจกด้านหน้าติดสติ๊กเกอร์รถยนต์ตรวจการ

คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดคนนอกไม่รู้ว่าคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง
ก็ติดรอบคัน ติดรอบคันเลยนี่ค่ะคุณผู้ชมเออแล้วก็ติดบัตรกระทรวงมหาดไทย
ตำแหน่งรองประธานที่ปรึกษาด้านการเมืองภาคประชาชนภาคตะวัน
ออกเชียงเหนือตอนบนอุดรธานีไง

กระจกด้านหลังแล้วก็ประตูข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยติดสติ๊กเกอร์แพทย์อาสา
พออสวนี่จะเป็นทุกอย่างเลยใช่ไหม
ฮะมูลนิธิร่มกล้าวเยาวชนในพระราชาชุปธรรม
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร

นี่รถยนต์ตรวจการแบบนี้นะคะ

ขับรถคันนี้แหละค่ะมาจอดแล้วก็เดินลงมาจากรถ
อาการมืนเมากลิ่นละมุดเนี่ยฟุ้งเลยนะฮะ
กลิ่นสุราฟุ้งเลยค่ะพูดจาเสียงดัง
แล้วก็ไปเรียกชื่อเล่นของร้อยตำรวจเอกวิชัย
เฮ้ยเรียกชื่อเล่นแบบสนิทสนมเลยค่ะ
ทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยนะคะ
ร้อยตำรวจเอกวิชัยค่ะรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามนะคะ

เชิญครับนี่เก้าอี้รับแขกด้วยนะเชิญแขกครับ
มานั่งค่ะแล้วตรวจค้นไปพบของกลางแบบนี้นะคะ
สอบสวนนายจักรีนายจักรีอ้างบอกว่า
ทำงานกับมูลนิธิร่มกล้าวเยาวชนในพระราชาชุปธรรมจริง
นี่ยังบอกว่าจริงนะคะเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อว่าจริงหรือเปล่าค่ะ
และยังทราบจากชาวบ้านนี่วีรกรรมยังไม่หมดนะฮะ
ก่อนหน้านี้นายจักรีเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีกรณีที่ไม่จ่ายค่าเช่าบ้าน
ค้างมาเป็นสามเดือนเป็นเงินทั้งสิ้นหนึ่งหมื่นสองพันบาท
แล้วแถมยังขนข้าวขนของจากบ้านเช่าเนี่ยออกไปด้วย

เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีในข้อหา
พกพาอาวุธปืนเถื่อนไปในทางที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็วิทยุสื่อสารด้วยนะคะ

นายจักรีเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิดังกล่าวจริงหรือไม่
เนี่ยตอนนี้ตรวจสอบอยู่นะคะ เยอะจัง
คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ยต้องโดนข้อหานักเลยนะ
เขาบอกว่าเขาสังกัดหลายหน่วยงานเหลือเกิน

เฮ้ยมันเยอะเกินแล้วนะฮะ คนหนึ่งมันจะสังกัดได้เยอะขนาดนั้น
เหรอ เออนะฮะ ไม่ได้ หรอฮะ นั่นสิ